อีก ยี่สิบเจ็ด ประเทศมุ่งมั่นที่จะสร้างเอกภาพในการรวมตัวกัน
ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สี่สิบ ปีครับที่สหราชอาณาจักรไม่ได้อยู่ร่วมการประชุม
โดยการหารือกันในวันนี้ก็มุ่งเน้นไปที่แผนการของสหราชอาณาจักรในการถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปนะครับ
นายชองโคลดยุงเกอร์ ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเตือนว่าสหราชอาณาจักรอาจจะไม่สามารถเข้าร่วมเป็นตลาดเดียวของสหภาพยุโรปได้
ส่วนนายโดนัลด์ ทุสก์ประธานคณะมนตรียุโรปเปิดเผยนะครับว่าหลังจากนี้จะมีการหารือกันระหว่างผู้นำยุโรป ยี่สิบเจ็ด ชาติอีกครั้งในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ที่กรุงบราติสลาวาของสโลวาเกีย
และย้ำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ ยี่สิบเจ็ด ชาติสมาชิกที่เหลือ มุ่งมั่นที่จะรวมกันอย่างมีเอกภาพ
แต่อย่างใด แต่ว่านายมาริวาโน ราฮอย นายกรัฐมนตรีสเปนระบุว่า
โดยสเปนเป็นประเทศหนึ่งครับที่มีปัญหาในเรื่องของการแบ่งแยกดินแดน
สำหรับการซื้อขายวันนี้ในตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกก็ยังคงสดใสต่อเนื่องนะครับ
ดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนของอังกฤษปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่าเงินปอนด์สเตอร์ลิงก็กระเตื้องขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดเก้า ไปอยู่ที่ หนึ่ง ปอนด์ต่อ หนึ่งจุดสามสี่หกเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ
เช่นเดียวกับตลาดหุ้นยุโรปและเอเชียที่ก็ยังพุ่งขึ้นต่อเนื่อง
แต่นักวิเคราะห์ก็เตือนนะครับว่าสถานการณ์การฟื้นตัวลักษณะนี้อาจเกิดขึ้นเพียงช่วงสั้นๆ เท่านั้นครับ